ครับเอาละครับช่วงนี้สีสันข่าวเช้าพี่ทิศเป้มาอีกครั้งแล้ว

ผมดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่า
นี่สิ่งที่ผมผมรู้มานานว่าภาพเด็ก ๆ เหล่านี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ

เราก็รอนะวันต่อวันเมื่อไหร่คลิปเด็กจะออกมาอีก
ครับผม ลุ้นกันนะครับ สนุกสนานดูแล้วก็มีรอยยิ้มนะครับครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะผ่อนคลายด้วยสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนิดนึงนะ

ใช่ครับผมผู้ชมครับนี่แหละครับสนุกสนานบ้างสักนิดนะครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ทิศเป้พาไปชมคลิป
จะสวยงามและเฮฮาขนาดไหน
เชิญชมได้เลยครับ
แม่คลิปนี้ไม่ได้เสนอความรุนแรงให้น้องแมว

ต้องการเพื่อบอกว่าอย่าใช้อารมณ์เหมือนน้องเหมียวตัวนี้นะครับ

สงสัยจะอารมณ์ค้างกับน้องหมาที่ไหนหรือเปล่า
งานนี้ถ้ามีน้องหมาผ่านมา
มีหวังถูกนกแน่นอนครับ
อย่างนี้ดีกว่าครับใจเย็นครับใจเย็น

แมวอย่างพวกเรามีความคิดสร้างสรรค์

เพราะนี่คือภารกิจลับสุดยอด
Mission Impossible เลยล่ะครับ
เมียวเมียว
จักรยานล้มเป็นเรื่องธรรมดา
แต่จักรยานคันนี้สิครับ

เมื่อวิ่งไปท้องถนนมันก็จะไปปกติ

จะทำงานบนจักรยานก็ยังได้

ที่มีแอปพลิเคชันไฮเทคเลยล่ะครับ
เมนูยามเช้าอร้อยครับคุณผู้ชมครับ
ไข่ทอดใบตองสูตรอีสานบ้านทุ่ง
หลังจากตีไข่และผสมความชอบแต่ละรส

เราก็เตรียมตัวเอากระทะและใบตองไปวางไว้
น้ำมันไม่ต้องนะครับใช้ใบตองหลายๆชั้นมารอง
รอห้านาทีก็กลับมา
ด้านกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ
แม่ทั้งหอมใบตองน่ากินน่ากินเป็นอย่างมาก
หน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ